คุณผู้ชมค่ะเข้าสู่เดือนเมษายนแล้วดาราสาวสวยหลายคนลุกขึ้นมาค่ะแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ
เพื่อที่จะเป็นนางสงกรานกันแล้วอย่างล่าสุดนะคะจักรจันทร์อคัมซิริเองก็จัดเต็มเหมือนกันค่ะคุณ
ค่ะนี่เลยภาพสวยๆนี่ค่ะแทนแทนแทนแทนเปิดตัวนางสงกรานต์ที่ทรงนามว่านางกิรินีเทวีทรงพาหุรัตน์ทัดดอกมณฑา
พรแก้วมรกฏพระหัดขวาทรงขอพระหัดซ้ายทรงปืน
เสด็จยืนมาเหนือหลังกุญชรหรือช้าง
เป็นภาษณะและเป็นช้างเผือกด้วยนะคะ
สงกรานปีนี้ค่ะจักรจันทร์อคัมซิริเขาจัดเต็มแล้วนะ
และต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหเป็นสาวหน้าไทย

ยิ่งทวีความสวยฉ่ำมาก
ต่อให้สงกรานปีนี้งดสาดน้ำให้เปลี่ยนมาเป็นประพรมกันแทน
เห็นนางสงกรานสวยหวานขนาดนี้เราเองก็ชุ่มฉ่ำหัวใจเนาะคุณผู้ชมเนาะ

ปีนี้ก็มาแบบน่ารักนะคะขี่ช้างมาปีนี้